ว่ามารยาทเนี่ยไม่ได้เป็นสมบัติของพอดีแต่ต้องเป็นสมบัติของทุกคน
การมีมารยาทเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าคุณมีมารยาท
แล้วคุณก่อเหตุแบบนี้อย่ามีเลยค่ะ ดูผู้ชายคนนี้นะ
เดินล้วงกระเป๋าเปิดประตูเข้ามาที่นี่คือร้านทอง ร้านทอง
ร้านทองค่ะเดินเข้ามาสวมหน้ากากอนามัยใส่แจ็คเก็ตสีแดง
เดินมาเหมือนเลือกทองเนอะมาคนเดียวมองซ้ายมองขวา
ตรงนี้คือร้านทองทวีทรัพย์เยาวราชนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะครับ
ก็มองเอ๊ะจะเอาทองอะไรยังไงแบบไหนดีนะพนักงานเขาก็ถาม
บอกคนร้ายขอดูทองน้ำหนักห้าบาทสี่บาทแล้วก็สามบาท
เธอบอกอุ๊ยไม่มีอะพี่มีแต่หนึ่งบาท
แล้วเธอก็บอกว่ารบกวนพี่ถอดหน้ากากอนามัยออกได้ไหม
นี่เขาก็ถอดยกมือไหว้เขาพูดว่าไงรู้ไหม
พอหยิบเงินไปเออหยิบทองไปเสร็จปุ๊บยกมือไหว้ขอนะพูดแค่นี้

เขาบอกยกมือไหว้บอกขอนะ

เพื่อความบริสุทธิ์ใจพี่ถอดหน้ากากได้ไหม

ถอดปุ๊บไหว้ปั๊บทองอยู่ในมือไปเลย

สังเกตน้ำหนักเยอะๆปกติลูกค้าไม่ค่อยมาซื้ออยู่แล้วไง มันผิดปกติอยู่แล้วตั้งแต่เขาเข้ามาน่ะน้ำหนักเออ แล้วก็เลยถือไว้เพราะอะไรอะครึ่งหนึ่งแล้วก็เขาก็ดึงไปอีกครึ่งหนึ่งไง ตอนที่เกิดเหตุการณ์ละ
แต่ว่าดูท่าทางแล้วเขาน่าจะไม่ไม่มีอา

ปล้นทองเมื่อไหร่จับได้ทุกครั้ง
คนร้ายค่ะชื่อนายจีรศักดิ์อายุยี่สิบเก้าปี

ของกลางมีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
แล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ขณะก่อเหตุ
เขาบอกว่าก็ไอ้ไข่อะ

ฝันมาเข้าฝันบอก

แล้วตื่นจากฝันก็เลยอ้าวเอาละวะเอาเงินที่ไหนไปแก้บนไอ้ไข่ดี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยจนเจอร้านทองก็เลย

ป้นทองแก้บนไอ้ไข่ก็แล้วกัน

วันนี้พามาทำแผนด้วยนะฮะ
ไม่ได้แก้บงแก้บนนะคะเข้าคุกเลยค่ะ